คุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมไปทานเค้กกันบ้าง
แต่คราวนี้เค้กนี่มีความแปลก
เพราะว่าทำมาจากปลากระพงขาว

เขาบอกว่าขอไม่ใช่เค้กคุกกี้ฮะ

แต่คราวนี้เป็นคุกกี้ปลากระพงขาว
มันก็แปลกนะของขาวมาอยู่กับของหวาน
แต่เขายืนยันนะว่าไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลย

นี่แหละฮะอบมาร้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
แต่ว่าวิธีการในการทำจะเป็นอย่างไร
แล้วก็กลุ่มชุมชนไหนกลุ่มแม่บ้านไหนเขาทำ

แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
เทิดไทยแปดสิบพันศามหาราชา
สตรีและเยาวชนสหกรประมงบางจะเกรงบางแก้ว
หมู่แปดครับที่บ้านปาบมาบ
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่นี่แหละครับเป็นแหล่งทำคุกกี้ปลากระพงขาว
วิธีทำเนี่ยเขาบอกว่าเขานำปลากระพงขาวนะ

เอาแต่เนื้อเอามาสับให้ละเอียดสับ
สับนะฮะมาให้ละเอียดเลย
แล้วก็ยีให้ฟูแล้วนำไปทอดน้ำมันให้เหลือง
ลักษณะคล้ายอะไรนะคุณปลาดุกฟูอย่างนี้เหรอฮะ

แต่คราวนี้เป็นปลากระพงขาวลงไปทอดให้เหลือง แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันไปก่อน แล้วก็ไล่ความชื้นออกก่อน จากนั้นนะครับก็นำเนื้อปลากระพง
ขาวที่ทอดสุกแล้วเนี่ยไปผสมกับส่วนผสมอื่นก็คือแป้งสาลีไอซิ่งข้าวโอ๊ต
ไข่ไก่เนยสดเม็ดมะม่วงหิมพานต้องมี
มะพร้าวคั่วให้หอมต้องมี น้ำตาลมะพร้าวแท้
หวานหอมต้องมีเกลือสมุดเค็มนิด
ผงฟูผสมปั่นให้เข้ากันก่อน
แล้วก็ตากออกมาวางเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็ตามสไตล์ของคุกกี้ล่ะครับเอาเข้าเตาอบศูนยากาศ
ไฟอ่อนใช้เวลาอบหนึ่งชั่วโมงครึ่งอดใจรอสักนิดหนึ่ง
นำออกมาจากเตาร้อนคุกกี้ก็จะหอมโชยกลิ่นมาเตะจมูกเลย
พักให้เย็นไว้สักนิดหนึ่งแล้วก็แบ่งใส่ถุงบรรจุถุงบรรจุพันธุ์เนี่ยนะฮะ
ที่นี่รับทำตามออเดอร์นะครับขายในราคาส่งชิ้นละ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ทั้งปลากระพงขาวหรือใบชะครามก็มีใช้สูตรเดียวกัน
ยืนยันว่าอร่อยหอมละมุนลิ้นไร้กลิ่นคาวชิมแล้วจะติดใจ
น่าชิมเหมือนกันนะคุณนะ เออน่าชิมจริงซื้อเป็นของขวัญปีใหม่อะไรก็ได้นะฮะ ค่ะ
ที่มาของการคิดทำคุกกี้ปลากระพงขาวนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่คนไทยนิยมบริโภคอยู่แล้ว
เนื้อเขาอร่อยแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดทำให้ราคาปลากระพงขาวตกต่ำ
การซื้อขายปลาสดก็ซบเซาทีนี้ครับก็ต้องมีการแปรรูปกันแล้วฮะ
แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ก็ไปขอความรู้จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วิทยาเขตสมุทรสงครามนะครับเพราะว่าตอนนี้คือสถาบันการศึกษา
เขาก็มีการส่งเสริมในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนด้วยใช่ไหมฮะในเรื่องของการให้ความรู้
ทีนี้อาจารย์ของมหาวิทยาลัยก็ได้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับปลากระพงขาว
แล้วก็ให้สมาชิกไปศึกษาเรียนรู้ทำเป็นคุกกี้ปลากระพงขาว
อีกอย่างก็คือคุกกี้ใบชะคราม คุกกี้ปลาทูก็มีเอออยากชิมคุกกี้ปลาทู
อยากทานอะพี่บุ๊คเราไปหาทานกันไหม อยากทานฮะคุกกี้กุ้งก็มีนะฮะ
ได้รับการสนับสนุนเครื่องสลัดเกร็ดปลาเครื่องปั่นเตาอบตู้แช่
จากกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นฝีมือของชาวบ้าน
ของชาวชุมชนของวิสาหกิจแห่งนี้นะครับคุกกี้ปลากระพงขาวเนี่ย
ขายดิบขายดีได้รับความนิยมแล้วก็เขาบอกว่าทำตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ
ใครที่อยากจะติดต่อไปผมย้ำอีกทีวิสาหกิจชุมชนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ
ของสากรประมงบางจักรงบางแก้วที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ใกล้เองขับรถไปไม่ไกล
ใช่ค่ะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวไปซื้อแล้วไปเที่ยวได้ด้วยใช่ไหมคะ